ของกินอร่อยอย่างทอดมัน

และร้านนี้เราเตรียมจะนำเสนอไป
เชื่อว่าคุณผู้ชมก็น่าจะชอบเหมือนกัน

โอ้โห น่ากินสุดๆไปเลย ไปลอง

วัดจักรวรรดิที่ตั้งอยู่ที่บริเวณ

วัดแขวงจังหวัดเขตสัมพันธวงศ์กรุงเทพมหานคร

นะว่าเนื้อปลาอินซีแท้แล้วทอด
ออกมาแล้วมันมีความเด้งความหนึบโอ้โหแล้วเขาบอกว่าเครื่อง

ข้น แล้วขายในราคาไม่แพง ชุดเล็ก เท่าไหร่คะ
งจริง ชุดใหญ่ห้าสิบบาท ไปลองทาน

เขาเยอะแยะ อืมจริงค่ะแล้ว

ร้านสตรีทฟู้ดใช่ร้านรถเข็นร้านที่

ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าวประกัด
กันให้สะบัดในทุกข่าวอารมณ์

นะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์

ออนไลน์ และอย่าลืมนะครับ สามารถรับ
กันแบบสำรวจได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง